เคยถูกมองนะครับว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีปัญหา
ในเรื่องของอาธิกรรมแล้วก็มาเฟียต่างชาติ
แต่ว่าตอนนี้นะครับมีความพยายามของหลายภาคส่วนที่ร่วมมือกัน
ที่ต้องการที่จะทำให้พัทยากลับมาเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวอีกครั้ง

เพราะเกิดขึ้นในพัทยาเมืองท่องเที่ยวชื่อดัง
ที่เคยมีชื่อเสียงว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีปัญหาอิทธิพล

การตั้งจุดดูแลรักษาความปลอดภัยในลักษณะนี้
นะคะ จะพบเห็นได้หลายจุดในเมืองพัทยาค่ะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ เมืองพัทยาเคยถูกมองว่า
เป็นเมืองที่มีปัญหาอาชญากรรมเกิดขึ้นบ่อยครั้ง
รวมถึงถูกมองว่าเป็นเมืองที่มีมาเฟียชาวต่างชาติค่ะ
เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวจำนวนมาก
ชาวรัสเซีย จีน ตะวันออกกลาง เยอรมัน เกาหลี
ถือเป็น ห้า อันดับแรกของนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่ในพัทยา
สร้างรายได้รวมให้กับประเทศในแต่ละปี

ฉวยโอกาสเข้ามาสร้างกลุ่มอิทธิพล
โดยเฉพาะกับชาวต่างชาติชาติเดียวกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นก็อาจจะมีบ้างนะครับ

แล้วจะไปขู่อาฆาตเขาอะไรอย่างนั้น

ก็คงจะเป็นตลาดอย่างที่ผมเรียนนะครับ
อาจจะเป็นบาเบียอาโกโก้ต่างๆนะครับที่
ที่เขาทำแล้วอาจจะมีรายได้ดีนะครับ
แล้วก็ค่อนข้างจะตั้งตัวเองเป็นผูกขาดนะครับ

ทางภาครัฐของของของประเทศเรากับเมืองพัทยา
ก็ดำเนินการขั้นเด็ดขาดไปเรียบร้อยแล้ว
ตอนนั้นรู้สึกจะยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ

แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ไม่รุนแรงเหมือนเมื่อก่อน
แล้วก็ไม่มีหรอกครับมาเฟียในเมืองพัทยา
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยด้วยด้วยกฎหมายบ้านเมืองของเรา

ทำให้ปัญหาเนี่ยเราเราคลี่คลายได้

สถิติคดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้น

คดีที่ชาวต่างชาติเป็นผู้เสียหาย

มีคดีที่ชาวต่างชาติตกเป็นผู้เสียหาย

และคดีที่ชาวต่างชาติเป็นผู้ต้องหา

พลตำรวจตรีอำพลบัวรับพร
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรีกล่าวว่า

ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร

และผู้ประกอบการรวมถึงประชาชนในพื้นที่

ปัญหาคดีอาทยากรรมชาวต่างชาติ

ในการรวบรวมข้อมูลบุคคลชาวต่างชาติ

ซึ่งจะเป็นประโยชน์ทั้งการดูแลความปลอดภัย
ให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
และการป้องกันปัญหาอาชญากรรมต่างๆที่อาจเกิดขึ้น
ก็คือนักท่องเที่ยวแต่ละประเทศเนี่ย เขาอยู่กันตรงไหน
เช่นรัสเซียอยู่ตรงไหน อเมริกาอยู่ตรงไหน

เขาจะอยู่เวลาเขาเข้ามาพัก
เขาก็จะมีกรุ๊ปของเขาแต่ละโซนไป

อีกส่วนหนึ่งก็คือข้อมูลการเข้ามาอยู่ที่
ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่มาอยู่
ก็จะมาในลักษณะเป็นนักท่องเที่ยว
แต่ข้อเท็จจริงแล้วอาจจะมีภรรยาเป็นคนไทย
มาทำธุรกิจโดยให้คนอื่นมาทำ

บุคคลเหล่านี้เป็นบุคคลที่เราต้องจับตามอง
ท่านผบตรได้สั่งการไว้
ว่า ให้สามารถรู้กับบุคคล
ตัวบุคคลที่ว่าแต่ละชาติ
อย่างเช่น รัสเซียกดไปปุ๊บเนี่ย
รัสเซียที่มาอยู่ที่พัทยาที่มาอยู่แบบไม่ใช่ท่องเที่ยวเนี่ย

สิ่งเหล่านี้ที่เป็นข้อมูลในการ เป็นข้อมูลในการ

เป็นการป้องกันว่าเรารู้นะเข้ามาทำอะไร
แล้วก็ตรวจสอบว่ามาทำผิดอะไรหรือเปล่า
ที่ไหนมีคนเยอะมันก็ต้องมีคนทั้งดีและไม่ดี
แต่เราก็พยายามจะดูแลคนที่ดีไว้
ส่วนคนไม่ดีก็ต้องต้องว่ากัน

ควบคู่ไปกับการพัฒนาเมืองพัทยา
เป็นสิ่งที่หลายภาคส่วนมีความมุ่งมั่นร่วมกัน
เพื่อให้พัทยายังคงเป็นเมืองท่องเที่ยวในฝัน
ของนักท่องเที่ยวที่ไม่ใช่แค่ในระดับชาติ
แต่หมายความถึงการเป็นเมืองท่องเที่ยว
ที่มีชื่อเสียงในระดับโลก
ดารินหอวัฒนกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน